เครียดไม่มีเงินค่ารถกลับบ้าน
ก็เลยตัดสินใจจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงแม่น้ำมูล
ไม่มีตังค่ารถนี่คือจะฆ่าตัวตายเลยเหรอ?
เขาบอกว่าเขาเคยมีอาการแบบนี้มาแล้ว
มีความเครียดแบบนี้เคยพยายามฆ่าตัวตายแบบนี้มาแล้วด้วยนะ
นายฤทธิสันเทพิทักษ์นายอำเภอพิบูรมังสาหาร

ไปช่วยเหลือผู้ชายไทยคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งกำลังปีนสะพานข้ามแม่น้ำมูล
ที่ใช้เชื่อมระหว่างอำเภอพิบูรบังสาหารไปอำเภอตานสุม
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขามีปัญหาครอบครัว
ต้องการค่ารถเดินทางกลับบ้าน

ไม่รู้จะทำยังไงฆ่าตัวตายดีกว่า
ก็เลยปีนราวสะพานออกไปอยู่ด้านนอกตัวสะพานแล้ว

นายฤทธิสันและพันธมตเอกปริญญา
หันชัยยุงวาผู้กำกับโรงพักพิบูลมังสาหาร
ก็มาถึงที่แล้วก็ช่วยกันเกลี้ยกล่อมพูดสารพัดเลย
บอกว่าจะมอบเงินค่ารถให้พันบาทนะ
แต่ว่าขอให้ปีนกลับเข้ามาเอาที่ด้านในสะพานก่อน

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดึงตัวผู้ชายคนนี้

แล้วก็มอบเงินให้ตามที่บอกเอาไว้นะ
จากนั้นก็พูดคุยปลอบขวัญให้กำลังใจไป
แล้วก็ทราบว่าผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นชาวบ้านโนนค้อตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูรมังสาหาร

แล้วก็ตรวจร่างกายเพื่อลดอาการเครียด
ก็เลยทราบว่าผู้ชายคนนี้มีประวัติเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนื่องมาจากความเครียดนี่แหละ
แล้วเขาก็เคยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
ระหว่างอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็พูดจาวกไปวนมาแล้วก็เอาแต่ร้องไห้นะคะ
ทางตำรวจก็เลยมอบให้แพทย์ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอดูแล

หากยังมีความเครียดอยู่ก็อาจจะต้องส่งตัวไปให้แพทย์ด้านจิตเวท
ที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ช่วยรักษาต่อไปด้วยนะคะ